สำหรับกรณีดราม่านักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับชาวบ้าน

นักศึกษาไม่พอใจว่าส่งเสียงดังทำให้อ่านหนังสือสอบไม่ได้
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะมีการแถลงข้อยุติประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
โดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะเขาก็ออกมาแถลงข่าวยุติเรื่องนี้
มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมหารือกัน
หลังจากที่มันเป็นกระแสดราม่าบนโซเชียลมีการติดแฮชแท็ก save เชียงราก
มีการปะทะคารมผ่านโลกออนไลน์มีการข่มขู่นักศึกษาคือ
บานปลายเลยเถิดเลอะเทอะกันไปหมดเลยนะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะแต่ละฝ่ายต่างออกมาขอโทษซึ่งกันและกัน
แล้วก็ยอมรับว่าทำไปด้วยอารมณ์ทั้งความโมโหทั้งคำพูดต่างนานา
นักศึกษาเองที่ชาวบ้านเขาบอกว่านักศึกษาเนี่ยไปว่าชาวบ้านใช่ไหมว่าเป็นชุมชนชั้นต่ำ
เป็นชุมชนตลาดล่าง นักศึกษายอมรับบอกว่าจริงๆไม่ได้มีเจตนาจะด่าทอหรือว่าหมิ่นเลย โกรธมากนะ
แต่ว่าคนอื่นเพื่อนเพื่อนที่เป็นห่วงคนนอก อยากเข้ามาปกป้อง
แต่เลือกใช้คำที่ไม่สุภาพและไม่น่ารักเลย
มันก็เลยเกิดกลายเป็นการตอบโต้กันอย่างรุนแรงเป็นวิวาทะแล้วก็เกิดบานปลายแบบนี้
ตัวเราเราไม่ได้มีเจตนาที่จะเริ่มไปคุกคามหรือด่าทอทางชุมชน
แต่ว่าอาจจะด้วยความเข้าใจผิดกันทางชุมชนเลยอาจจะมีการเข้ามาคอมเมนต์เพื่อนนักศึกษาของเราอาจจะด้วยความเป็นห่วงเราอะค่ะ
ก็เลยเข้ามาเพื่อที่จะมาตอบโต้อีกฝ่ายตัวเบนเองเบนก็ต้องขอโทษทางด้านพี่ๆในชุมชนในส่วนของเพื่อนๆเราที่ใช้คำรุนแรง
ทางเราเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยครับ
คือว่าจบแล้วขอโทษน้องนักศึกษาด้วยนะที่เขาโพสต์เข้ามาอะไรกันเนี่ย

แต่ก็ขอโทษกันแล้วต่อหน้าต่อตา
ต่างคนต่างยอมรับในสิ่งที่ตัวเองได้ทำผิดทำพลาดไป
แล้วก็ค่อยมาหาทางออกกันอีกทีละกัน
เพราะว่ารองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะตั้งคณะกรรมการร่วมเลยค่ะ
จะได้มาช่วยกันแก้ปัญหาในระยะยาวจะมีการประชุมกันทุกเดือนเลย
กับสถานศึกษาจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจริง
ส่วนประเด็นเรื่องที่นักศึกษาบางกลุ่มร้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้น
ผ่านทางนายชัชชาติสิทธิพันธ์แก่นำพักเพื่อไทยที่ลงพื้นที่ไปวันเกิดเหตุเนี่ย
อาจารย์ปริญญาแกก็ฝากให้ฝั่งนายชัชชาติลงไปรับฟังปัญหาของชุมชนอีกทางด้วยนะ
จะได้มีแนวทางแก้ปัญหาทั้งสองฝ่าย
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปคุยกับนักศึกษา
เพราะมีประเด็นเรื่องของคนจากทางทีมงานของพักเพื่อไทย
มีการไปพูดจาไม่ดีแล้วก็เหมือนมีการข่มขู่กัน

ก็เลยลงไปดูความปลอดภัยของนักศึกษาก่อน
ตอนนี้ทุกอย่างคลี่คลายแล้วก็ไปฟังปัญหาของฝั่งชุมชนฝั่งชาวบ้านด้วย
จะได้แก้ปัญหาระยะยาวแล้วก็ยั่งยืนได้
เป็นอันจบนะดราม่านี้ให้อยู่ด้วยกันระหว่างชุมชนกับมหาวิทยาลัย
รวมทั้งโรงเรียนกับวัดด้วยที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้
ถ้าจะมีการสอบก็แจ้งชุมชนเขาซะแจ้งทางด้านของวัดเขาซะ
ถ้าวัดจะมีงานก็แจ้งไปทางมหาลัยทางโรงเรียนว่าอาจจะมีงานนะ

เชื่อเถอะการเจรจาเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วคุณผู้ชม